ถ้าจะบอกว่าเด็กเล็กจะต้องมีคนดูแลใกล้ชิด
ฉะนั้นอย่าลืมผู้สูงอายุครับข่าวนี้เป็นอุทหรณ์ได้เป็นอย่างดี
แล้วผมรู้สึกเศร้าใจกับข่าวนี้มาก ที่จังหวัดขอนแก่น
คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดขอนแก่นอากาศเย็นฮะ
อากาศหนาวท่านเนี่ยก่อเตาอ้างโล่นะครับ
ต้มน้ำ เดาว่าคงจะเพื่อให้คลายหนาวแหละนี่ฮะนี่
อาบน้ำอุ่นอาจจะเอามาอาบหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะใช่ฮะ
ท่านวูบครับ วูบแล้วล้มลงไป แล้วพอไม่รู้สึกตัวปั๊บ
คราวนี้ไฟไหม้ฮะ ไฟไหม้ท่านหมดเลยครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่สิบ
บ้านโนนพยอมตะบนสวนหม่อนอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตคือ
นางทองคำเหมะเทวันอายุเจ็ดสิบหกปี
เจ้าของบ้านถูกไฟคลอกฮะถูกไฟคลอกอืม สภาพเป็นแบบนั้นแหละครับ
คือลูกชายเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำมาคลุมร่างของแม่ไว้แล้ว
ขณะที่ข้างผู้เสียชีวิตมีเตาอ้างโล่และมีฟืนที่ดับแล้วอยู่เช่นกัน
ลูกชายนะครับให้การบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเขานอนอยู่บนบ้าน
เหม็นอะไรไหม้ก็เลยลงมาดูโอ้โหเห็นแม่ฟุบอยู่ที่เตาไฟ
คุณผู้ชมคุณวราพร รีบเข้าไปดึงร่างท่านออกมา
ตักน้ำราดตักน้ำราดนะครับเพราะตอนนั้นไฟยังติดตัวแม่อยู่เลย
ค่ะ แต่คุณผู้ชมครับไม่ทันแล้วตอนนั้นเขาบอก
เพราะว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วเลยตะโกนเรียกให้ชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ดีนะก็ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ ต่อให้ คือ อืม ค่ะ
เขาบอกเลยว่าอยากจะฝากเตือนอุทาหรณ์นะครับอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่
ถ้าท่านบอกว่าเด็กนะฮะเด็กเนี่ยต้องมีคนดูแลใกล้ชิด
ผู้สูงอายุก็อย่าให้คลาดสายตาเลยเถอะ ค่ะ
เพราะหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยคือเข้าใจว่าท่านคงจะก่อไฟ
ก่อฟืนเพื่อความอบอุ่น หรือจะหุงหาอาหารอืม
นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาทำ
เองได้แต่ด้วยด้วยความเป็น ผู้ สูงอายุอะครับด้วยวัยของ ท่านด้วย
และปัญหาสุขภาพการลุกการเดินเกินเหินมันมัน

แล้วก็อยากให้มีคนดูแลผู้สูงอายุใกล้ชิดครับ

แสดงความเสียใจด้วยจริงๆแต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
อย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ดูแลผู้สูงอายุคือ
ถ้าวูบเนี่ยแล้ววูบในจุดที่อันตรายก็ถึงแก่ชีวิตได้
ข้าวต้มชามเดียวถ้าวูบตรงนั้นก็เสียชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน

ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุทาหรณ์